เป็นอุบัติเหตุแล้วก็สลดมากเลยนะรถบัสรับส่งพนักงาน
คือก็โค้งขวาเพราะว่าจังหวะนั้นต้องเบี่ยง
จากมีรถกระบะของชาวบ้านจอดอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม
มันก็เลยกินเลนแล้วฝั่งนั้นมอเตอร์ไซค์สวนมา
ประสานงากันล้อรถบัสทับมอเตอร์ไซค์คาอยู่แบบนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วทำไมถึงเฉไปแบบนั้น
กระบะคันนั้นไหมที่จอดอยู่ซ้ายมือนั่นน่ะ
นั่นนะคะกระบะของชาวบ้านแล้วรถบัสเนี่ยตีวงกว้าง
พอเจอกระบะต้องเบี่ยงเลย
จังหวะนี้นี่จังหวะนี้รถโยกนี่ทับแล้วค่ะ
ทับมอเตอร์ไซค์ที่สวนเลนมา
มอเตอร์ไซค์คนขี่เคราะห์ร้ายมากนะ
แล้วเหตุการณ์นี้มอเตอร์ไซค์ติดอยู่ใต้รถบัสเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ตรงนี้คือแยกพงลาบนะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

กระบะก็จอดอยู่ใกล้กับแยกมากเลยนะ

มอเตอร์ไซค์ติดอยู่ใต้ท้องรถบัสเลย

ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีไปตรวจสอบ

คุณผู้ชมคุณป้าพยุดาปินจันท

ลักษณะด้วยความเคารพคุณผู้ชมกะโหลกแตกหน้ายุบแขนขาหัก
แล้วล้อรถเนี่ยนะทับหน้าทับคอใส่ชุดพนักงานบริษัทอยู่
แล้วก็เจอชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกตกอยู่ด้วยนะคะ
ญาติมาถึงรับไม่ได้หรอกค่ะบรรยากาศตอนนี้สะเทือนใจมากค่ะ ชนขนาด
นี้คนขับบัสหนีนะหนีไปแต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนขับแล้วค่ะเดี๋ยวจะตามตัวคนขับรถบัสเนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปส่วนศพของคุณป้าพยุดาเนี่ยนะคะก็ มอบให้กับมูลนิธินำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อชันสูตรต่อไปนะคะครับ ครับครับ